ไม่คิดว่าจะต้องอ่านข่าวที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
นอนอยู่ในบ้านดีก็กำลังหลับสบายแหละเตียงเราอะนะ

ยุบลงมาทั้งหลังเลยนะคุณผู้ชม
คือพังลงมาเลยแล้วก็มีคนนอนอยู่ในบ้านด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็รีบเข้าตรวจสอบบ้านที่พังลงมานะคะ

ตำบลแม่กลองอำเภอเมืองสมุทรสงครามค่ะ
เขาบอกว่าบ้านเนี่ยเก่ามากอายุประมาณห้าสิบปีนะคะ
เสาก็ไม่แข็งแรงหักหมดเกือบทุกต้น
คือเจ้าหน้าที่พูดเลยว่าคือบ้านนี้มันหมดสภาพแล้วอะ
มันหมดสภาพแล้วจริงโดยมีผู้อาศัยอยู่ด้วยกันห้าคนค่ะ
แต่ตอนเกิดเหตุมีผู้หญิงนอนอยู่ในบ้านเพียงแค่คนเดียวนะคะ
ก็คือนางชูจิตเสาชัยวัยเจ็ดสิบสี่ปี
เพราะว่าไม่ค่อยสบายแล้วก็เป็นเบาหวาน
ส่วนคนอื่นอีกสี่คนเนี่ยออกไปนั่งคุยกันที่บ้านของเพื่อนบ้านบริเวณใกล้เคียงค่ะ
อย่างที่บอกนอนอยู่ดีบ้านก็พังลงมาทั้งหลังนะคะ

จากนั้นก็เข้าไปช่วยเหลือนางชูจิตที่นอนอยู่ในบ้าน
รวมถึงทางมูลนิธิสว่างเบญจธรรมก็ช่วยกันนำส่งไปยังโรงพยาบาลพระพุทธเลิศล่า

ซึ่งผลการตรวจร่างกายก็พบว่ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
แต่ที่สำคัญคือตกใจหนักมากค่ะ
ก็เดี๋ยวในวันนี้ทางเทศบาลเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะลงไปให้ความช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่งนะคะ